เมื่อกี้นี่คือรถเครนกับรถพ่วง ใหญ่กับใหญ่ฮะ
อันนี้เป็นรถอะไรรู้ไหมรถเทรลเลอร์กับรถแบ็คโฮ ครับ
ไม่ได้ชนนะคุณผู้ชมคือคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ย
แบ็คเป็นแบ็คโฮเล็กกำลัง จะเอารถแบ็คโฮเนี่ย อ่าฮะ
ขึ้นบนรถเทรลเลอร์ก็คือเสร็จงานแล้วอะ
แต่ปรากฏพลาดอีท่าไหนไม่รู้รถแบ็คโฮลน่ะร่วงครับ
ร่วงลงมาแล้วทับตัวเองอะเสียชีวิตเลยค่ะ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะอยู่ตรงทุ่งนา
ริมถนนสายบ้านหนองเม็กบ้านห้วยโจทย์ที่บัวใหญ่ของโคราช
เจอรถเทรลเลอร์จอดอยู่ในทุ่งนาแล้วรถแบ็คโฮสีเขียว
ล้มตะแคงแต่รถแบ็คโฮลน่ะเมื่อกี้เห็นผ้าขาวคลุมอยู่ใช่ไหมคะ
ทับร่างของคนขับรถแบ็คโฮชื่อว่านายสำเริงเงี้ยวสูงเนิน
อายุสามสิบเก้าปีเสียชีวิตเลยค่ะชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นอะ
ตั้งวงนั่งกินข้าวอยู่ได้ยินเสียงดังเลยอะ
แล้ววิ่งมาดูอ้าวนายสำเริงคนขับรถแบ็คโฮเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าโดนรถแบ็คโฮทับแล้วรถนั้นน่ะ
ก็เป็นรถของนายสำเริงนั่นแหละ คือกำลังเอารถแบ็คโฮจะไต่ปีนขึ้นรถเทรลเลอร์
เพื่อที่จะนำกลับบ้านเพราะว่าเอาแบ็คโฮลนี้มารับงานในพื้นที่แล้วเสร็จงานแล้วไงคะ
ทีนี้ตอนที่จะเอารถแบ็คโฮลขึ้นไปบนรถเทรลเลอร์ไม่ได้มีคนช่วยบอกทาง
ไม่ได้มีคนช่วยดูทางอะไรให้แล้วตอนนั้นพลาด
ก็เลยทำรถแบ็คโฮเสียหลักถลายตกจากเทรลเลอร์มาจนทับร่างตัวเองนะคะ
ตอนนี้ก็มีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบัวใหญ่เดี๋ยวต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
สอบปากคำพยานแวดล้อมด้วยแล้วก็ค่อยที่จะให้ญาติเนี่ย
นำร่างของผู้ตายนำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ ครับ